มาจากการปั้นของโรงเรียนบดินเดชานะครับ
ซึ่งเขามีรากฐานในการปั้นเยาวชนอย่างไรไป
ตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
โรงเรียนบดินเดชาสิงห์สิงหเสนี
กำหนดตารางซ้อมวอเล็กบอลหญิงวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ช่วงเช้าเป็นโปรแกรมสร้างเสริมสมรรถภาพร่างกาย
ช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ออกแบบการฝึกซ้อมให้เหมาะกับสถานการณ์ของทีม
ว่าอยู่ช่วงก่อนแข่งระหว่างแข่งหรือหลังการแข่งขัน
แต่ความโดดเด่นของทีมครูนิพนธ์แจ่มแจ้ง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนยืนยันว่าตัวบอลเร็วน่ากลัว
และการตีบอลโค้งหรือบอลหัวเสาที่หนักหน่วง
มันเป็นแท็กติก เทคนิคในการลุก
ทำอย่างไรให้เขาจับตัว ตัวเร็วเรานะครับ
เมื่อจับตัวเร็วเราเนี่ยเราก็จะเปิดให้ตัวอื่น

เหลือตัวบอลโค้งหัวเสาหรือตัว back row จากแดนหลัง
นะมันก็สามารถทำให้เปอร์เซ็นต์การรุกเนี่ย
มีเปอร์เซ็นต์การรุกที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ครูนิพนธ์คุมทีมวอเล็กบอลหญิงโรงเรียนบดินเดชา

ระหว่างนั้นมีโอกาสได้ทำงานทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ นะ
เราเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานที่ ฝึกซ้อมกีฬาวอลเลย์บอลของทีมชาติไทย
เหตุผลที่หนึ่งก็คือเราก็จะต้องมีการครูพักลักจำ
ทีมชาติฝึกอย่างไรนะครับเหมาะสมกับ ทีมบดินทร์เดชาไหม
อันไหนที่เราใช้ได้เราก็ใช้ อันไหนที่เราใช้ไม่ได้ก็ เก็บไว้ก่อน
เวลาไปติดทีมชาติก็จะได้ใช้เอง นั้น
จากผู้หลักผู้ใหญ่ของโรงเรียน
ได้รับความกรุณาจากผู้ปกครองต่างๆช่วยสนับสนุน

ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะผลักดันทีมวอลเลย์บอลหญิงของ
บดินทร์เดชาเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้
แล้วก็ได้แชมป์อะไรต่างๆมากมายติดอันดับ
ว่าในกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนักเรียนของประเทศไทย
ต้องถือว่าเราอยู่ระดับแนวหน้าของประเทศ
นอกจากการฝึกสอนและการสนับสนุนที่ดี
ครูนิพนธ์กล่าวว่าขึ้นอยู่กับรูปร่าง
ทักษะเฉพาะตำแหน่งและความประพฤติดี

ได้แก่ปลื้มจิตถิ่นขาวปียนุษย์แป้นน้อย

ฝัน ว่าวันหนึ่ง นะ เราจะได้ไปโอลิมปิก นะครับ

แต่ว่าเราก็ยังเป็นความฝันอยู่
หน้าที่ของโค้ชหน้าที่ของนักกีฬา

ก็คือทำอย่างไรความฝันถึงจะเป็นความจริง
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน